ลือกันสนั่นลั่นนาดาวบางกอกเลยนะคะคุณผู้ชม
เขากำลังห่างกันแล้วแถมที่สำคัญ
เจอหน้ากันไม่ยอมทักกันด้วยนะคุณไม่รู้ไปโกรธอะไรกันมานะ
เหมือนจะแยกย้ายโบกไม้โบกมือร้างลากันไปแล้ว
แล้วห่างกันจริงหรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามที่หลายคนอยากรู้นะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีคำตอบจากปากเจเจมาให้ฟังกันค่ะ
ก็ห่างครับเพราะว่าตอนนี้เราทั้งคู่ต่างทำงาน
แล้วก็ต่างคนต่างเรียนแล้วก็มีอะไรที่ต้องรับผิดชอบในชีวิตของตัวเองอะไรอย่างนี้
มันก็เลยแบบไม่ค่อยมีเวลาเจอกันอะไรอย่างนี้ครับ

ครับผม ค่ะเจอกันครั้งล่าสุดตอนไหนเอ่ย โอ้โห ครั้งล่าสุด
แต่ว่าก็พยายามอธิบายกันทั้งคู่อะไรอย่างนี้ครับ

นะคะตอนนี้ก็ใช้เวลาในการปรับจูนกันไปก่อน
แต่ยืนยันว่ายังไม่ได้บ๊ายบายยังไม่ได้โบกมือลากัน
ก็คือยังคบกันอยู่แต่ว่าสถานะตอนนี้มันก็นะมีปัญหานั่นแหละ
แล้วก็กำลังเดินสายโปรโมทอยู่เยอะด้วยเวลาอาจจะไม่ตรงกันนั่นเองนะคะ